เขาบอกว่ามิติใหม่แห่งการให้งานให้ซองงานแต่งปกติเนี่ยเวลาแขกไปร่วมงานให้ซองกับเจ้าบ่าว
บางคนบอกว่ายื่นใส่ไปในกล่องถูกไหมแต่บ้านนี้ไม่เหมือนที่อื่นค่ะ
เป็นการให้ซองงานแต่งที่ไม่เหมือนใครจะเป็นแบบไหนไปดูกัน
เอ็นดูเจ้าบ่าวคุณผู้ชมเจ้าสาวก็ทุลักทุเลเหลือเกินนะคะ

เครือที่มาร่วมงานเนี่ยใส่เงินใส่ซองงานแต่ง
แล้วก็เหน็บไว้ตามเต็นต์เนี่ยในเสาเต็นต์เนี่ยนะ
แล้วก็เจ้าบ่าวก็ต้องอุ้มเจ้าสาวแบกกันขึ้นแบบนี้
เก็บซองงานแต่งให้ครบนะคะ ต้องทดสอบความแข็งแรงของเจ้าบ่าว
ถูกต้องเขาบอกว่าถ้าเป็นงานฉันแล้วก็คงอดได้ซอง
บางคนเขาก็แซวบอกว่าโอ้โหเห็นแบบนี้อยากจะเป็นเจ้าสาว
คงต้องรีบไปลดน้ำหนักด่วนเลย
บางคนบอกว่ารถกระเช้าต้องเข้าแล้วงานนี้นะคะ
คือผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านเขาบอกว่าการทำแบบนี้มันเป็นกุศโลบาย
บ่าวสาวเนี่ยตระหนักถึงการที่แบบว่าเวลาเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เราต้องผ่านมันไปให้ได้ฝ่าฟันกันไปให้ได้
เรื่องแค่นี้เองเราหนักเบาแค่ไหนเราก็ต้องจับมือกันไปนั่นเองนะคะ
ยินดีด้วยกับบ่าวสาวหมาดคู่นี้ด้วยอยู่ด้วยกันมันจะหนักกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ ถ้าเชอรี่แต่งงานนะพี่จะเอาซองบนเสาไฟฟ้า โอ้โห ดิฉันสงสารเจ้าบ่าวแล้ว
เจ้าบ่าว หรือไม่โทรหารถกระเช้าก็ได้ เจ้าบ่าวอาจจะทำงานการไฟฟ้าหรือเปล่า
เออประมาณนั้นลองดูนะใครเป็นเจ้าบ่าวเชอรี่เดี๋ยวจะเอาไว้เสาไฟฟ้า